ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
เธอออกมาร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณแม่ของเธอ
เพราะว่าแม่เนี่ยเข้าไปรักษาอาการบาดเจ็บ
จากอุบัติเหตุจักรยานยนต์ล้มคว่ำที่โรงพยาบาล
นอนอยู่สองคืน สุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ

คือระหว่างสองคืนนี้ เธอบอกเธอก็ขอขอทางโรงพยาบาลขอทางคุณหมอว่า
ช่วยย้ายแม่ไปโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าหน่อยเถอะ
หมอก็ยืนยันบอกรักษาได้รักษาได้ไม่เป็นอะไรมากหรอก

ท่านผู้ชมครับ คนที่ออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนเนี่ยนะฮะ
คือคุณนันชิดาชมชัยภูมิอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
เป็นพนักงานของอบตดงพลองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีลำนะ
บอกว่าพาแม่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลแคนดง
แล้วแม่เสียชีวิตคาโรงพยาบาลอย่างทุกข์ทรมาน
ตอนที่แม่เสียเนี่ยคือสิบมิถุนายน
นี่ฮะคุณแม่นะฮะขวามือตอนที่อยู่โรงพยาบาล
เห็นกุมท้องไหมฮะ ซี่โครงหักไปสามซี่อะ ค่ะ
นี่รูปของคุณแม่นะครับ คุณแม่รวงสิทธิวงศ์อายุห้าสิบแปดปี
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณนันชิดาบอกว่า
เหตุการณ์มันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงเช้าแปดมิถุนายน
วันนั้นแม่ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านเพื่อไปทำงาน
ในตัวอำเภอสตึกที่ทำงานอยู่ห่างจากบ้านสิบห้ากิโลเมตร
แม่ขี่ไปได้แค่ห้ากิโลเมตรรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำกลางถนนนะครับ
เพราะว่าถูกสุนัขเนี่ยมันวิ่งตัดหน้าจากนั้นหน่วยกู้ชีพ
เขาก็มาพาตัวแม่ส่งโรงพยาบาลแคนดงก็โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนั่นแหละนี่นะฮะ
จากนั้นพอไปถึงโรงพยาบาลแม่ก็มีอาการปวดท้องตลอด
หมอเอาแม่ไปเอ็กซอเรย์พบว่ากระดูกซี่โครงขวาหักสามซี่

มันไปทิ้มอะไรหรือเปล่าแต่หมอเขาเอ็กซาเรย์แล้วนี่นะเธอบอก
ช่วงบ่ายวันเดียวกันนะฮะแปดมิถุนายนเธอเห็นท่าทางแม่แบบทรมานมาก
บอกกับหมอขอย้ายแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำได้ไหม ขอไปโรงพยาบาลใหญ่ดีกว่า
แต่หมอบอกอุ้ยแม่ไม่เป็นอะไรมาก ที่แคนดงเนี่ยโรงพยาบาลแคนดงรักษาได้
แต่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแม่นอนปวดท้องอย่างหนักจนถึงสามทุ่ม
ทุ่มตัดสินใจขอหมออีกรอบนึงขอย้ายโรงพยาบาลหมอก็ไม่ให้ไป
เธอก็ต้องนอนฟังเสียงแม่ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดตลอดทั้งคืน
คือแม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเธอก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนต้องเฝ้าแม่
เช้าเก้ามิถุนายน แม่ก็ยังปวดท้องอีกปวดตลอดทั้งวันด้วย
หมอมาฉีดยาแก้ปวดให้ทุกสี่ชั่วโมง
ทีนี้มันเริ่มหนักขึ้นฮะแม่เริ่มหายใจไม่ออก
ซี่โครงมันหักสามซี่ใช่ไหมหายปลาร้าขวาก็หักอะ
หายใจไม่ออกแล้วนะฮะ หมอก็เอาออกซิเจนมาใส่ให้นะครับ
เธอก็พยายามขอหมออีกครั้งที่สามแล้วทีนี้ขอย้ายโรงพยาบาลถูกปฏิเสธอีก
จนกลางดึกคืนวันนั้นตีสองสี่สิบหกนาทีเธอจำได้มันเข้าสู่วันที่สิบมิถุนายนแล้ว
เหมือนกับพยายามจะพูดอะไรจะบอกอะไรเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้
พยาบาลเรียกหมอหมอมาถึงเนี่ยคราวนี้หมอมาถึงขั้นปั๊มหัวใจเลยนะครับ
สักพักนึงเนี่ยหมอมาบอกกับเธอว่าแสดงความเสียใจด้วย
ไม่สามารถยื้อชีวิตคนป่วยคนไข้เอาไว้ได้

เธอเธอบอกเธองงมากนะฮะแม่เธอตายได้ยังไง
ขอย้ายโรงพยาบาลสามรอบไม่ยอมให้ย้ายไปโรงพยาบาลที่พร้อมที่ใหญ่กว่า
หลังเกิดเหตุหลังแม่เสียชีวิต นี่ฮะในงานศพของแม่
โรงพยาบาลแคนดงนำพวงหลีดมามอบให้
แสดงความเสียใจ พร้อมกับเงินช่วยเหลือเท่าไหร่รู้ไหม

เธอไปถามเรื่องการรับผิดชอบเยียวยา
หมอของโรงพยาบาลแคนดง
บอกว่าโรงพยาบาลเรามันขนาดเล็ก
อุปกรณ์การรักษามันไม่เพียงพอ
ค่ะเธอก็ยิ่งผิดหวังแล้วก็ยิ่งงงใหญ่
ก็แล้วทำไมไม่ย้ายผู้ป่วยไปตั้งแต่แรก

ตอนแรกบอกเอาอยู่ไม่เป็นอะไรมาก ค่ะ

เนี่ยงบประมาณก็ไม่มีไม่พอ

สิทธิ์เรื่องของประกันสังคมเอาก็แล้วกัน เดี๋ยวจะอำนวยความสะดวกเรื่องเอกสารให้ ท่านผู้ชมฮะคุณนันชิดาบอกว่าถ้าวันนั้นหมอใส่ใจดูแลแม่เธอ
แล้วยอมให้ย้ายโรงพยาบาลไม่ปล่อยให้แม่เธอต้องนอนทุกข์ทรมานอยู่
ชั่วโมงกว่าในโรงพยาบาลแคนดงแม่เธอคงไม่ตายแบบนี้
เธอบอกเธอเชื่อเลยว่านี่คือการเสียชีวิตจากความบกพร่อง
ของการบริหารจัดการของโรงพยาบาล
เราก็ไปถามทางโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็คุยกับทางสาธารณสุขจังหวัดด้วยนะครับ
คุณหมอพิเชษบอกว่าได้สอบถามข้อเท็จจริงไปยังโรงพยาบาลแคนดงแล้ว
หมอที่นั่นชี้แจงสาเหตุที่ไม่ได้ย้ายคนไข้ตามคำขอของญาติ
เพราะเห็นว่าคนไข้ขณะนั้นไม่มีอาการหนักจริงๆ แต่สุดท้ายมันเกิดเรื่องกระทันหันไม่คาดคิดเกิดขึ้น ส่วนเรื่องการเยียว
กับญาติของผู้ที่เสียชีวิตได้กำชับไปยังโรงพยาบาล
ให้อำนวยความสะดวกเรื่องเอกสารประกันสังคม
ของผู้ป่วยที่เสียชีวิตให้เรียบร้อย
เพื่อให้เขาได้รับการเยียวยาอย่างเร่งด่วนที่สุด
หลังจากที่ดูแลไประยะหนึ่งเนี่ย

แต่แพทย์ก็ได้มีการเข้าไปดูแลอย่างต่อเนื่อง
นะครับแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
คือผู้ป่วยมีอาการทรุดลง
ได้ดำเนินการให้ทางโรงพยาบาลนะครับโดยผู้อำนวยการเนี่ย
รีบดำเนินการนะครับ ดูแลนะครับเยียวยานะครับผู้เสียหาย
ตามแนวทางที่มีอยู่
ซึ่งทราบว่าเป็นสิทธิ์ในเรื่องของการดูแลประกันสังคมนะครับ
ก็จะอำนวยความสะดวกเรื่องนี้นะครับ
การเยียวยาให้ไปเบิกสิทธิ์ประกันสังคม

คือสิทธิ์ประกันสังคมนี่คือสิทธิ์ที่เขาทำงานอยู่ใช่ไหม
แล้วก็ฝากเงินประกันสังคม

หลังจากสาธารณสุขจังหวัดบุรีรำออกมาบอกแบบนี้นะครับ
ลูกสาวของผู้ที่เสียชีวิตคุณนันชิดา บอกว่า
เงินประกันสังคม มันเป็นสิทธิ์ของแม่เธอที่แม่เธอพึงได้ตามระบบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แม่เธอทำงานจ่ายเงินสมทบทุกเดือน
แล้วโรงพยาบาลและสาธารณสุขจังหวัด จะมาเหมารวมว่าเป็นเงินเยียวยาแม่เธอได้ยังไง
เธอถึงต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เพราะเธอไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการทำหน้าที่ของโรงพยาบาลของหมอจริง
สิ่งที่เสียใจไปมากกว่านั้นก็คือมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลติดต่อมาหาเธอ
หลังจากที่เธอมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าไม่ต้องมาคิดจะมาสู้กับโรงพยาบาลหรอกนะ
แล้วยิ่งถ้าจะหาทนายมาสู้จะไปจ้างทนายมาสู้เนี่ย
เอาเงินค่าจ้างทนาย ไปใช้หนี้ที่มีอยู่ดีกว่าไหม
เธอบอกนี่มันอะไรกัน
อยากให้โรงพยาบาลออกมารับผิดชอบให้มากกว่านี้
ยื่นเรื่องประกันสังคมมาตราสี่หนึ่งหนูก็ยื่นอยู่แล้ว

แต่ทางโรงพยาบาลก็ควรที่จะออกมารับผิดชอบมาดูแล
ในส่วนของโรงพยาบาลด้วยนะคะ

ไหนจะค่าทนายค่าเอกสารค่านู่นค่านี่เรียก

เอาเงินไว้ใช้หนี้ให้แม่ไม่ดีกว่าเหรอประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้เราฟังเรามีความรู้สึกไงไหม
หนูก็เลยรู้สึกว่า มันหดหูนะคะบอกว่า
คือไม่ไม่ดูแลไม่รับผิดชอบทางหนูแล้ว
ยังจะมาพูดดูถูกหนูอีกเหรอคะ
นี่แหละฮะเธอก็เลยต้องร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เพราะความจริงแล้วสิทธิ์ต่างเนี่ยคือคุณจะเอานับ
จะไปนับสิทธิ์ส่วนตัวของเขาที่เขาพึงมีเนี่ยไป
เหมารวมว่าเป็นสิทธิ์เป็นเงินได้เงินตรงนั้นไปแล้วเงินตรงนี้ไปแล้ว

อันนี้คืออีกส่วนหนึ่งที่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาเรียกร้อง
คือในส่วนของทางโรงพยาบาลนั่นแหละ
ที่ทำหน้าที่ได้อย่างไม่ดีพอที่ทำให้เสียชีวิตนะคะ
แล้วถึงวันงานศพแม่เขาเอาพวงหลีดไปให้พวงหนึ่งเอาเงินไปช่วยเหลือหนึ่งพันบาท

ทีแรกว่าจะมาเปิดปากกับภาคภูมิพรุ่งนี้
แต่ว่ามีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือกันเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะได้ความคืบหน้าในการช่วยเหลือกัน